เมาส์มอยกันหน่อยนิดนึงก็ละกันกับเบิ้ลห้วยไร่

ดังมากเลยอะคุณผู้ชมค่ะ
เจอกันที่งานสุพรรณหงษ์คุณผู้ชมค่ะนิดนึงละกัน
นานทีปีหนจะได้ยนโฉมหนุ่มเบิ้ลใส่สูตรสีชมพูชมพู

เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าก็เขินอยู่เหมือนกันนะคะพี่
ก็เลยต้องจัดมาแบบเดินพรมแดงแบบจัดเต็มสักหน่อย

ส่วนเรื่องที่โดนแฟนคลับแกล้งก็แกล้งแหละเขียนป้ายชื่อสลับกัน
พี่ก้องห้วยไร่หลายครั้งเหมือนกันเออนะคะ
เบิ้ลเองค่ะต้องโพสต์ย้ำว่าตัวเองคือเบิ้ลปทุมราชไม่ใช่ก้ง
กลับได้ชื่อใหม่เป็นเบิ้ลห้วยราช งงไหม featuring กันเหมือนกัน อืม featuring กันไปเลย เออ เราก็งงแล้วนะ นี่ทำเอาพวกเราเนี่ยแหละงง งานล่าสุดค่ะที่ไปเนี่ยเบิ้ลก็ได้กล้วยอยู่สองหวีแข่งกับพี่ก้องไปเลยนะ

ส่วนที่มีคนถามเยอะมาว่า
ทำไมทำไมนะเบิ้ลชอบจุ๊บกล้องโชว์

เข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้ว นะจ๊ะ เธอจะมีใจหรือ
นั่นสิเอาไปฟังเสียงนิดนึงค่ะ

แล้วก็ออกรายการคอนเทนต์อะไรเยอะขึ้นหน่อย
แล้วก็ พอมีการแกล้งกันมากขึ้น

สรุปใครคือเบิ้ลปฐุมราชใครคือกล้องห้วยไล่
แต่บางป้ายเขาก็ติดเป็นอย่างนั้นไปเลยนะ

จริงยุคแรกที่มีคนได้น่าจะเป็นพี่ปามี่

เออยิ่งได้แล้วก็เอามากินเครื่องครัว

โอ้โห สุดยอด

กล้วยสองหวีก็ห้อยไปห้อยมาทีเดียว

ฟักทองโอ้แม่เจ้าสิบกว่ากิโลยี่สิบกว่าโล
โอ้โหแขนนี่แทบหักเลยคุณผู้ชมค่ะ
รู้นะจ๊ะว่ารักแต่เบานิดนึง

ฉันชอบคนหนึ่งพี่หนุ่มกะลาเขาบอกชัดเจนเลย
ไม่ต้องขยันคีเอทเอาเงินมาเลย